พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ด
มีชาวบ้านเขาขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านตอนดึกนะคะ
แล้วเขาเห็นผู้ชายคนนึงก็ยังดูวัยรุ่นอยู่

เดี๋ยวนี้ในชุมชนสายไฟหายเยอะด้วยหายบ่อย

คำตอบจากชายวัยรุ่นคนนี้เป็นยังไงลองฟังกันดูหน่อยค่ะ

ขออภัยไม่ใช่ไม่ใส่รองเท้านะใส่รองเท้าแตะหนีบ
แล้วก็เดินแบบมืด

เปลี่ยวคนเดียวเดินกลับบ้านเขาอ้างว่าเดินกลับบ้าน

ก็เลยใส่รองเท้าแตะเดินกลับบ้านแบบนี้

เขาบอกสายไฟของผมเองจากบ้านผมเอง
แต่มันก็มีพิรุธเยอะมากจริง
มันเลยกลายเป็นว่าคลิปนี้เป็นหลักฐานสำคัญ
ว่าชายวัยรุ่นคนนี้เป็นคนร้ายที่ไปขโมยสายไฟ

ในพื้นที่บ้านดงแดงตำบลดงแดงอำเภอจตุรพักษ์พิมารจังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วก่อเหตุมาแล้วเนี่ยโอ้โห ทั้งชุมชนนะคะ
โดยเฉพาะช่วงที่หลายสถานที่เขาต้องปิด

เมื่อวานนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหกผู้ใหญ่ทูล

ไปแจ้งความที่สพจตุรพักษ์พิมาร
ปรากฏว่าจากการตรวจสอบ
คนร้ายรายนี้ขโมยสายไฟทั้งชุมชน
ขโมยไปทั้งชุมชนไม่มีเว้นเลยโดนทุกจุด
ดูสิคะฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านนิดนึง สายไฟบ่มีนะครับน้ำอยู่อยู่อยู่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำบ่เห็นนะครับพออยู่ห้องน้ำบ่เห็นแล้วก็ย่างไปเบิ้งแถวแถว
ข้างรพสตนะครับที่โย่งโย่งโย่งไว้นะครับข้างๆเพราะว่า เฮ็ดปลั๊กไว้แต่ให้แม่ค้าเพิ่นได้เสียบใส่ไฟนะครับโดนตัดออกไ่เห็นนะครับเรือสามร้อยเมตรนะครับวัดสิริมงคลนะครับก็โดนลักแล้วก็ สายสายลำโพงรพสต.

มันนี่ก็สวนเกษตรของทางเทศบาลตำบลดงแดงอยู่หน้าพระใหญ่

เพื่อให้เจ้าหน้าที่เพิ่นไปตรวจสอบเบิ่งนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่ต้องรีบแจ้งความ
เพราะกลัวว่าถ้ายังจับคนร้ายไม่ได้
จะย่ามใจแล้วกลับมาก่อเหตุอีก
และกังวลว่าการกลับมาก่อเหตุเนี่ยนะ

เพราะว่าขโมยไปแล้วไงทั้งชุมชนไม่เหลือให้ขโมยแล้ว

ก็อาจจะยิ่งแย่ยิ่งขโมยง่าย

ถ้าเกิดว่าสายไฟไม่มีแล้วไม่มีไฟส่องสว่างที่ถนน

วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียทีมข่าวของเรา

ถูกตำรวจสพจตุรพักษ์พิมารจับได้แล้ว แล้วประเด็นคือ โอ้ดีเลยฮะ
ไปตรวจปัสสาวะครับม่วงด้วยค่ะปัสสาวะม่วงด้วยชาวบ้านในหมู่บ้าน
หลายคนบอกว่าพอเห็นคลิปนี้แล้วนะโอ้โห

หลายปีแล้วที่ก่อเหตุขโมยนั่นขโมยนี่
คือก่อนหน้านี้ขโมยเสร็จเหล็ก ไปไปมามาขโมยอุปกรณ์การเกษตร
แล้วก็เอาสิ่งที่ขโมยไปไปชั่งกิโลขาย
ถามว่าขายได้เงินมาเอาไปทำอะไรไปซื้อยาบ้ามาเสพ
วนเวียนเป็นวัตจักรแบบนี้ค่ะ
สายไฟที่ในแจ๊คเดินถือไปขายเนี่ยนะคะ
ก็ที่ให้ข้อมูลคุณผู้ชมไปว่าในแจ๊คขโมยมาทั้งชุมชนเลยเนี่ยนะคะ
ความจริงแล้วเนี่ยสายไฟม้วนโตที่ในแจ๊คเดินถือไปตามคลิปนี้
ไปตัดที่สาราสวดศพวัดสิริมงคล
อยู่ห่างจากหมู่บ้านไปห้าร้อยเมตร
ไปตัดจากสาราสวดศพคุณผู้ชมลองนึกดู
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับท่านเจ้าอาวาส ครับ
วัดสิริมงคลพระครูวิโรธมงคลวัฒน์นะคะ
ตัดหมดเลย ท่านพาไปดูจุดที่มันเกิดเหตุโดนขโมยสายไฟ
ถนนหลังหมู่บ้านบ้านดงแดงอะค่ะถนนมันติดกับด้านหลังของทางวัด
สามสาลาสายไฟถูกตัดไปหมดเลยนะคะ
แล้วสิ่งที่เหลือเอาไว้ให้ดูต่างหน้าที่ในแจ๊คทิ้งไว้
ก็คือกันไกลเก่าแล้วกันไกลที่เอามาตัดสายไฟ
ก็ขโมยมาจากในวัด อุปกรณ์ยังไม่เอามาเลยจะมาขโมยของอะ โอ้โห
ขโมยกันไกลในวัดเอากันไกลมาตัดสายไฟที่สาลา
แล้วก็หอบสายไฟเดินตามถนนไปค่ะ
พระครูบอกว่าแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกไงคะ
ก่อนหน้านี้วัดเคยถูกงัดตู้บริจาคเงิน
เคยมีคนมาขโมยพัดลมแขวนเคยมีคนร้ายขโมยทรัพย์สินของพระ
ทางวัดก็รู้ว่าที่ผ่านมามันก็คือในแจ๊คนั่นแหละ
แต่พระท่านก็ไม่อยากจะเอาเรื่องท่านก็ไปเตือน
อย่าขโมยของในวัดอีกนะแจ๊คมันบาปนะ
ถ้าอยากได้เงินก็มาขอหรือถ้าอยากได้เงินก็มาทำงานที่วัดสิ
มาทำงานแลกเงินอะไรแบบเนี้ย พระท่านอุตส่าห์ไปอบรมไปสอน ทำไหม
คิดว่าทำไหมคะ แจ็คมันไม่ฟังเลยอะยังขโมยไปเรื่อยค่ะ
ยอมรับไหมว่าเอาไป ตอนหลวงปู่ถาม ก็มึงไปขายที่ไหนจักมึงได้จักบาท บอกไม่พูดเลย หลวงปู่ล่าสุดนี่ขโมยอะไรบ้างที่โดนที่วัดโดนเนี่ย มีงัดตู้ที่เป็นไส้ในของอยู่ตู้บริจาค เงินในตู้บริจาค แล้วก็หลวงปู่ทำเตียงอยู่นี่แหละเอาย่ามไว้นี่มันเอาย่ามออกไปทางนั้นโทรศัพท์ก็เอา เงินอีกเจ็ดร้อยบาท
ยังไม่ให้โยมเก็บบอกเขาอย่ามาขโมยมันบาป
อยากได้ก็มาขอหลวงตา มาช่วยปัดสารา
หลวงปู่บินทบาทมาก็ไปรับรับแล้วข้าวมันเหลือ
โยมก็จกให้จะมารักมันบาปมันเป็นกรรม
หลวงปู่ก็บอกแต่ก็ไม่ฟังไม่ฟัง
ด้านสมาชิกเทศบาลตำบลหัวช้างเป็นเจ้าของคลิปต้นเรื่องเมื่อสักครู่
นะคะนางสาวเยาวลักษณ์ก็เล่าให้ฟังว่าคลิปเมื่อสักครู่นี้
ประมาณสักสองทุ่มสิบสามพฤศจิกายนก็นั่งอยู่หน้าบ้าน
แล้วเห็นในแจ๊คที่เป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้านเดินฝ่าความมืดอยู่ริมถนน
ชวนน้องชายขี่รถจักรยานยนต์ตามไปดูเพื่อไปถามว่าเป็นใครมาจากไหน
ถืออะไรอยู่แล้วสิ่งที่ถืออยู่เนี่ยจะเอาไปไหน
แจ๊คก็หันมาบอกว่าก็เอามาจากบ้านสายไฟคือจากที่บ้าน
จะเอาไปชั่งกิโลขายแต่จังหวะที่ในแจ๊คตอบ
ตอบแบบตัวสั่นนะคะแล้วก็ไม่กล้าสบตาเลยก้มหน้าก้มตา
ก็เลยถามไปว่าของในแจ๊คจริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ของที่ไปขโมยมาใช่ไหมแล้วสิ่งที่ในแจ๊คตอบก็คือ
ตามที่คุณผู้ชมได้ยินไปตามคลิปต้นเรื่องนะคะ
มาจากไหนเขาบอกว่าเอาอยู่ตรงรีสอร์ทตรงเนี้ยค่ะว่าเขาเขาว่าเขาปั่นจักรยานมาจากบ้านเขาแล้วก็ จักรยานรั่วเอาแล้วเราก็เดินมา แล้วก็เดินเขาก็ไม่ยอม
อย่าพูดอะไรเขาก็จะเดินไปอย่างเดียวเราก็ตะโกนถามว่าอย่าเพิ่งไปให้ถามก่อนเขาก็บอกว่าของเขาอะค่ะเราใช่ค่ะมีพิรุธแต่เราก็ไม่กล้าทำอะไรเขาเพราะเราไม่รู้ว่าเขา
ขโมยจริงไหมอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้ไหมเขาเป็นเด็กที่ไหนอยู่บ้านอะไรตอนแรกนะตอนนั้น ไม่รู้ค่ะ แต่เห็นแปลกๆแต่เราไม่ใช่เด็กหมู่บ้านเราอะ
ค่ะ เขาพอเจอคนเขาจะเดินลงไปข้างข้างทางเลย
แล้วก็เดินขึ้นบนถนนนางอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าจะเอาไปขาย
แจ๊คเนี่ยเขาอยู่กับยายนะคะแล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปล่ะค่ะ
ว่าเขาก็จะไปก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อยจนชาวบ้านเอือมระอา
แต่ปัญหาก็คือก่อนนั้นเนี่ยชาวบ้านก็ช่างมันไม่เป็นไรนิดหน่อย
สารแจ็คมันอะไรแบบนี้ไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีไงคะ
แต่คราวนี้ไม่ได้แล้วชาวบ้านบอกไม่ปล่อยแล้วนะคะ
ก็ให้ตำรวจนำตัวในแจ๊คไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ไม่อย่างนั้นก็จะไม่เข็ดก็จะขโมยไปเรื่อย
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่ขโมยสายไฟบ้างขโมยอย่างอื่นบ้าง
อะไรอย่างเงี้ย คือต้องขยายผลไปถึงร้านที่
แจ็คก็เอาของไปขายด้วยอะใช่ไหม รับซื้อของโจรใช่ไหม
ใช่ก็แต่ละอย่างสายไฟแจ็คมันคงไม่เอาไปนอนกอดเล่นที่บ้าน
มันก็ต้องมีร้านที่บอกอะไรไปชั่งกิโลขายใช่ไหม
ร้านที่รับซื้อก็ควรจะรู้ที่มาที่ไปของของด้วยเนอะ
แหมเห็นสภาพมาแบบนี้เนี่ยใช่ไหม ใช่
มันดูออกอยู่แล้วว่าโอ้โหนี่ขโมยมาแน่นอน นั่นน่ะสิคะ
เอาอุปกรณ์การเกษตรมาขายอย่างเงี้ยเอาสายไฟมานี่โอ้โหมา
โอ้โหขนาดเนี้ยใช่ไหม อ่า แต่ละอย่างอืม